และนี่คือประสบการณ์ที่น่ากลัวตื่นเต้นสยองขวัญ
ทุกเรื่องที่จะได้ฟังนั้นต้องใช้ดุลยพินิจ
และวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย

เรื่องอาหารเราจะมีเมนูอะไรที่น่ารับประทานบ้างเนี่ย

ร้านเราเนี่ยตั้งชื่อร้านตรงตามคอนเซ็ปต์ของรายการวิทยุที่เราทำครับ
จะได้เป็นที่ชุมนุมเป็นที่รวมตัวกัน
ของแฟนรายการที่เรารักนั่นเองครับ

เมนูอาจจะน่ากลัวแต่จริงแล้วทุกอย่าง

ช่วงแรกๆต้องยอมรับว่าตอนที่เปิดใหม่ๆเลยเนี่ย
คนก็อาจจะงงนิดหน่อยนะกับชื่อเมนูอะไรแบบนี้ครับ
บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันกินไปแล้วมันจะเป็นมงคลไม่ว่าอะไรอย่างนี้

ว่าเราแค่มวลของความสนุกสนุกเท่านั้นเองเนี่ย

เริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็เอาพวกไม้เก่าๆจากร้านเดิมฮะ

เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากได้กราฟฟิตี้อะครับ
แล้วเราก็รีโนเวทร้านออกแนวเป็นเหมือนกับบ้านผีสิง
แล้วก็สลับไปด้วยกราฟฟิตี้ให้เข้าคอนเซปต์ของร้านเรา
เดินเข้ามาก็จะมีไฟสีส้มบ้างนะฮะ
โตก็จะออกดำน้ำตาลตุ่นบ้าง
ตอนนี้ร้านเราก็จะมีคอนเซ็ปต์ชัดเจน
เรื่องของอาหารต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบกิน
บางทีไปเจอร้านนี้เฮ้ยอร่อยดีอะ
เราก็เอามาปรับนั่นนิดนึงปรับนั่นหน่อยนึง

ทั้งตัวชื่อเมนูด้วยแล้วก็ตัวอาหารด้วยครับ
ผมขออนุญาตระบายความในใจหน่อยนะฮะ
บางทีเนี่ยเวลาไปออกรายการไหนก็ตามแต่
มักจะโดนเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงอำนะครับ

ว่าร้านเดอะช็อคยังเปิดอยู่
แล้ววันนี้บอกเลยว่าเตรียมเมนูเด็ด
ไว้หลากหลายเมนูโชว์ให้แฟนรายการดูด้วยนะครับ

นี่มาแววอาหารเต็มโต๊ะเลยฮะ
พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนนั้นได้ลองลิ้มชิมรสกันนะครับ
เซตนี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นเซตของข้าวต้มเนาะ

มีผัดกะหล่ำน้ำปลาแบบนี้แล้วก็อื่นนะครับ

ก็คือโลงแตกจะมาในภาชนะที่คล้ายกับโลง

มันก็คือเหล่าบรรดาพวกซีฟู้ดนะฮะ

แล้วก็มาราดซอสไปสู่ของร้านเรานั่นเองนะครับ
เรียกว่าเป็นซีฟู้ดรวมมิตรเลยกันแล้วกัน

อันนี้ก็คือผีหัวขาดครับ
เมนูนี้นะฮะมีมาร่วม ยี่สิบ กว่าปี
ทานร้อนๆนะอื้อหือเด็ดมากครับ
ส่วนเมนูต่อไปนะฮะก็คือหม้อไฟปลายกัน

โรยมาด้วยพริกขี้หนูมากันเต็มสวนเลยฮะ

รับรองว่างานนี้ตาสว่างฮะ
ส่วนเมนูต่อไปครับก็คือเมนูดงพญาไฟ
เมนูนี้ผมได้ตอนที่ไปทำงานที่ต่างประเทศครับ

เขาจะทำมาจากเนื้องูอะเนื้องูอะ

ผมก็เลยคิดว่าอะไรที่มันจะทำแล้วมันกรุบกรุบ
ผมก็เลยคิดว่าเอาเป็นซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะครับ

อันนี้ก็อร่อยมากเผ็ดร้อน

เฟรนช์ฟรายถั่วเดอะช็อกกลิ่นมันจะหอม
แล้วทานร้อนๆนะมันจะกินเพลินมาก
แนะนำว่าอยากให้มาที่ร้านแล้วชิมเมนูนี้

เพิ่งมาทานร้านนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ถูกใจค่ะส่วนตัวชอบเป็นต้มซุปเปอร์มากเลยค่ะ

ถ้าทุกท่านที่ติดตามชมรายการอยู่ตอนนี้นะฮะ

ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีสองโดยประมาณครับ

บ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมใครที่มาว่าร้านเขาปิดร้าน

ร่อยจริงนะคะ โดยเฉพาะตอนมืดๆนะคะอร่อย

เพราะว่าด้านล่างก็เป็นสนามฟุตบอล
ใช่ รู้แล้วแจ๊กกะลีนไปทำอะไรแหมไม่เคยชวนกัน

ถามก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า

มาก ชอบเมนูผีโลงแตกมากเลย ใช่แล้ว

ฉันอยากรู้ว่าเมนูกับฉันอะไรจะแตกมากกว่ากัน